มาดูเรื่องของขโมยขโจนกันต่อนะฮะ
คราวนี้เป็นการขโมยรถจักรยานยนต์

รู้ว่าคนในห้องแห่งนี้ห้องหอพักเนี่ยนะ

และรู้ว่ารถจักรยานยนต์จอดที่ไหน
ดังนั้นเตรียมการมาอย่างดี
ด้วยการที่ก่อนจะไปเอารถจักรยานยนต์
คนร้ายเอาลวดไปมัดตรงประตูหน้าห้องของเจ้าของรถไว้ก่อน

เอารวดไปมัดไว้ตรงลูกบิดเอามาคล้องกับอะไร
เพื่อเป็นการล็อกไว้ไม่ให้คนในห้องออกมาได้
ถ้าสมมุติเขารู้ตัวยังไงก็ออกมาไม่ได้
ออกมาไม่ได้และก็เป็นจริง

คนร้ายเอารถจักรยานยนต์ไปได้จริงนะฮะ
ภาพวงจรปิดจับภาพได้เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่
เสื้อคอกลมสีดำกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
เข้ามาก่อเหตุลักขโมยรถจักรยานยนต์ภายในหอพักแห่งนี้
พื้นที่ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครสิทธิยานะครับ
คนร้ายเอาลวดมาผูกมัดติดกับห่วงประตู

เพื่อให้คนที่อยู่ในห้องออกมาขัดขวางหรือไล่ติดตามไม่ได้
จากนั้นก็ไปรีบจูงรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโนสีฟ้าขาวเลขทะเบียน
ลอลิงงองูพอผ่านแปดสี่แปด อยุธยาหลบหนีไปนะครับ
โดยเจ้าของเจ้าของห้องก็คือคุณหทัยขออภัยคุณหฤทธิ์รุมรัชตะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพเป็นนักร้องแล้วก็ได้ซื้อรถจักรยานยนต์คันที่ถูกขโมยไปเนี่ย
ไว้ให้ผู้เป็นแม่ในการขับขี่ไปซื้อของมาขายในตลาดโต้รุ่ง
โดยแม่กับน้องชายอีกสองคนอยู่ในหอพักแห่งนี้
และปกติก็จะนำรถจักรยานยนต์จอดไว้หน้าห้องแบบนี้นะครับ
ขณะที่ผู้เป็นแม่เองเล่าให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุ
ขึ้นมาในช่วงเวลาประมาณตีสี่เพื่อจะไปตลาดตามปกติ
แต่ดึงประตูไปมาเปิดประตูไม่ได้

เปิดประตูไม่ได้จึงเรียกลูกชายคนเล็กให้มาช่วยกันหน่อย
ทั้งดึงทั้งดันทั้งผลักประตูนะฮะจนกระทั่งเปิดประตูออกมาได้
หลังจากนั้นโอ้โหมาเห็นลวดเลิศอะไรไม่รู้ถูกมัดไว้ตรงประตู
แล้วก็มองไปที่รถจักรยานยนต์ที่เคยจอดอยู่
อ้าวมันล่องหนไปซะแล้วนะฮะ
ฟังเสียงของคนที่ถูกขโมยไปหน่อยฮะ
ก็ช่วยกันดันกับลูกเพราะว่านอนอยู่กับลูกคนเล็ก

ดันออกมาก็ใช้แรงอะ ใช้แรงมากเลยก็ค่อย
ค่อยเงื้อมือ เงื้อมือมาเนี่ย มาคลายตรงเนี้ยออกมาแล้วถึงออกมาได้
ก็คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรว่าเกิดอะไรขึ้น
พอมาดูที่รถรถหายไปแล้ว รถหายไปแล้ว

ถือว่า
คือคือเขามุ่งมาตรงนี้เลยอะจากกล้องวงจรนั่นนะแล้วก็รถตรงอื่นเขาจอดต้องเยอะ ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรตรงนั้นก็ใหม่ก็ก็ไม่หัก
เหมือนอย่างเขาแบบ ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
เห็นไหมฮะคนร้ายเขาก็มีแผนเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวนี้โอ้โหล็อกประตูห้องไว้ก่อนไม่ให้ผู้เสียหายเนี่ยออกมาได้ตามรถได้นะครับ
สุดท้ายแล้วเรื่องราวตรงนี้นะฮะก็มีการถูกโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละครับ
ไปโพสต์บอกว่าเพื่อนช่วยกันแชร์ในโลกโซเชียลหน่อยนะฮะ
เผื่อว่าจะมีใครพบใครเจอแจ้งเบาะแสคนร้ายให้หน่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้
ทางผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจภูทรพระนครสิทธิยาแล้ว
ซึ่งทางตำรวจก็บอกว่าได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อเร่งแกะรอยติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ